พิธีกรรมงานบวชที่หาดูได้ยากในประเทศไทยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นงานบวชแบบฉบับของชาวพม่า

นี่ค่ะเห็นไหมดูแปลกตาเหมือนกันนะคะ
ทั้งเสียงดนตรีทั้งท่าทางในการแบบรำแห่นาคมา
คุณดูคุณดูดนตรีเป็นแบบนี้เลย
ผมว่านะ สีสันวิธีการแต่งตัวท่าทางการเต้นมันเหมือนเหมือนกับทางเพื่อนบ้านเราฮะ ค่ะ
นี่ไงก็คือนี่คือประเพณีงานบวชพระของชาวพม่าเขานะคะใช่ค่ะ
จัดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
คือปกติเราต้องบอกว่าแทบจะไม่เคยเห็นงานบวชในลักษณะแบบนี้ในประเทศไทยเลยคุณ
แต่ภาพงานบวชที่เห็นเนี่ยค่ะเหล่าพี่น้องชาวไทยเชื้อสายพม่าเนี่ย

เพื่อทำการอุปสมบทให้ลูกให้หลานเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์นั่นเอง
ซึ่งงานบวชพระชาวพม่าเนี่ยเขาจะจัดทุกอย่าง
ต้องบอกว่าคล้ายคลึงกับงานบวชของทางไทยมาก
แต่ว่าจะแตกต่างก็คือมีการทำพิธีกรรมบางอย่าง

ขบวนแห่นาคของทางพม่าเนี่ยก็จะมีการแต่งกายตามแบบฉบับของทางพม่าเขาเลย

เขาจะให้สามเณรเนี่ยนุ่งสโรงพม่าด้วย

ก็จะมีเครื่องหัวเครื่องประดับศีรษะด้วย
แล้วก็ขี่บนหลังญาติมิตรไว้ค่ะ
พวกญาติก็ให้เนรให้สามเณรให้นาคขี่หลังขี่คอ
แล้วก็แห่รอบบทคล้ายกับไทยนี่แหละ
ลักษณะคล้ายกันแล้วก็แห่ไปนะคะ
แล้วก็มีดนตรีแล้วก็ดำเนินพิธีกรรมงานบวชต่อไป
ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมทางศาสนาเนาะ
ที่ต้องบอกว่าหาดูได้ยากแทบจะไม่เคยเห็นเลย

ไม่รู้มีโปรยทานมานะ ถ้ามีจะขอไปแจมด้วย เออ